ท่านผู้ชมครับ โรงฆ่าสัตว์เนี่ยตามกฎวันพระเขาจะต้องหยุด หยุดฆ่าสัตว์หยุดชำแหละสัตว์
ค่ะ ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เพราะว่านายกเทศมนตรีพาตำรวจ บุกไปจับโรงเชือดหมูของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ค่ะ นี่คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านบอกอ้าวผมก็ยอมรับผิดนั่นแหละว่าผมเนี่ยไปชำแหละสัตว์แหมยังไม่ทันข้ามวันพระใหญ่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเลย ค่ะ
อืม แต่ไปถึงโรงพักเนี่ยจะจับจะปรับอะไรยังไงก็ว่ากันไป แล้วนายกเทศมนตรีมาต่อยผมทำไม ค่ะ
บ้านค่ายให้ดำเนินคดีกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนบ้านค่ายฐานทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บทั้งใบหน้า
แล้วก็หน้าอกอ่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยคือกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านเมื่อคืนวันก่อนนะ ซึ่ง ที่ลานจอดรถหน้าสภ.บ้านค่ายเนี่ยผู้ใหญ่สุนันเนี่ย
ตอนนั้นกำลังดูแลคนงานชำแหละหมูอยู่สิบเจ็ดตัวได้
อยู่ในโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลตะบนบ้านค่าย
เพื่อส่งให้กับลูกค้าระหว่างนั้น
นายสุธิพงศ์ทองส่องแสง
เป็นนายกเทศมนตรีตะบนบ้านค่าย
มาตรวจสอบที่โรงฆ่าสัตว์โรงเชือดหมูของผู้ใหญ่
มากับตำรวจด้วยนี่ฮะ

ที่มาเชื่อดหมูมาฆ่าหมู
ก่อนจะพ้นเวลาของคืนวันพระที่เขาห้าม

ตำรวจสพบ้านค่ายก็ให้ไปโรงพัก

พอไปถึงโรงพักผู้ใหญ่สุนันบอก
ผมก็ยืนยืนคุยอยู่กับตำรวจ
อยู่นายสุธิพงศ์นายกเทศมนตรีตะมนต์บ้านค่าย
เดินมาแล้วมาต่อยสี่ห้าที
นี่เข้าหน้าอกด้วยเข้าหน้าด้วย

จากนั้นนายกเทศมนตรีกับลูกน้องก็ขับรถออกไป

ผมก็ทำหมูก่อนเวลาก่อนเที่ยงคืนนะครับ
แล้วพอดีนายกเขาบอกมีคนแจ้ง

ไปตรวจสอบเขาก็แจ้งตำรวจไป
ตำรวจเขาก็เชิญตัวผมมาคุยที่โรงพัก
ผมก็ยืนคุยกับตำรวจว่าจะขึ้นไปโรงพัก

นายกเขาก็เดินเข้ามาหลังตำรวจเลย

แล้วเขาชกกี่ครั้ง สี่ห้าครั้งครับ

อีกมุมหนึ่งนะฮะนายกเทศมนตรี
นายสุธิพงศ์ทองส่องแสงนะครับ
นายกเทศมนตรีที่บ้านค่ายนะครับ

เพราะได้รับร้องเรียนมาว่าไปเชื่อดหมูในวันพระ
ซึ่งมันเป็นข้อห้ามอยู่นะครับยังฝ่าฝืน
ส่วนเรื่องที่ว่าเอา ไปต่อยอะไร เขาทำไมยังไง เนี่ย มาร่วมออกกำลังกายก็

ผม ผู้ประกอบการเนี่ย ก็ได้ขอให้ผมเนี่ยช่วย นะครับ
เชียร์ให้ปรากฏว่ามันมันมันผิดกฎหมาย
ไม่สามารถ ช่วยได้
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้เชิญตัวไปที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ พอไปถึงที่โรงพักก็ได้มี การทะเลาะวิวาทนิดหน่อยนะครับ
เนื่องจากว่าทาง ผู้ประกอบการนะครับ
ทางผู้ประกอบการก็มีการพูดไม่ดีกับผม
ว่าทำไมถึงไม่ช่วยเขาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ใช้คำพูดที่ ไม่ดี

อ้าวก็เลยแยกเป็นสองคดีเลยเรื่องนี้